ไปดูเรื่องทางการเมืองเมื่อวานนี้กันก่อน
คุณผู้ชมครับบอกกรลายจุด
ชื่อนี้หายจากพื้นที่การชุมนุมไป

คือเราเห็นเขาแต่มาแสดงออกเรื่องของความเห็นทางการเมือง

ชุมนุมใหญ่ที่แยกอโศกมนตรี
ภายใต้ชื่อม็อบพร้อม
ไปทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ถึงสวบอกเนี่ยพวกคุณเนี่ยสืบอำนาจมาจากคสชผมไม่ได้พูดนะ

แล้วก็เป็นการส่งสารถึงประชาชนที่ใช้สิทธิเลือกตั้ง

พร้อมหรือยังที่ออกจะออกมายืนยันเสียงของตัวเองหลังจากไปยืนยันในการเลือกตั้งแล้วไม่เป็นผล

เออนี่แหละครับคุณผู้ชมเมื่อวาน

ช่วงเย็นห้าโมงอย่างนี้ห้าโมงหกโมงเนี่ย
แต่นี่นะเขาเริ่มขยับตั้งแต่เก้าโมงเช้าเมื่อวาน

นายสมบัติบุญงามอนงหรือบอกกรลายจุด
นักเคลื่อนไหวทางการเมืองโพสต์ข้อความในสื่อออนไลน์

แต่ผู้ชุมนุมก็มาตั้งใจแล้วนะ
เตรียมอุปกรณ์มาเลยร่มมีก็ร่มมา อ่าสวมชุดกันฝนมา มีรูปคุณพิธาด้วย
ชี้แจงแบบนี้บอกว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้ต้องการส่งเสียงถึงประชาชน
ออกมาเคลื่อนไหวในฐานะเจ้าของเสียงในระบอบประชาธิปไตย
เพื่อถามประชาชนว่าพร้อมหรือยังและยืนยันว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนทุกคน
อีกวัตถุประสงค์อีกวัตถุประสงค์คือต่อต้านอำนาจสวที่แต่งตั้งมาจากคสช.
ซึ่งมีที่มาอย่างไม่เป็นธรรมไม่สมไม่ควรที่จะมามีสิทธิโหวตนายกรัฐมนตรีนะ
ทำให้ระบบรัฐสภาในระบอบประชาธิปไตยมันบิดมันเบี้ยวไป
โดยได้ขออนุญาตการชุมนุมกับสนทองหล่อเรียบร้อยแล้วนะนะครับค่ะ
ซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยมีหน้าอะไรนี่ไงเห็นไหม
ถือว่าเป็นครั้งแรกหลังจากไม่ได้ชุมมาหนึ่งปีตั้งแต่คาร์มอบครับ
ได้เลยว่าสวชุดนี้เป็นลูกติด ของคสช พ่อผู้ผู้สร้างสวชุดนี้ได้สูญสลายมรณะคือตายไปแล้วนะครับคสชนี่มันตายไปแล้วแต่ว่าลูกอะยังมีชีวิตอยู่ในระบบการเมืองไทยดังนั้นเนี่ยในเมื่อพ่อเขาเป็นยังไงอะลูกก็เป็นแบบนั้น
เขาจึงแสดงเจตนารมณ์แบบนั้นออกมาแล้วก็ขัดขวางประชาธิปไตย
เหมือนกับตอนที่คอสชเนี่ยเกิดขึ้น
ผมต้องการสื่อสารประชาชนบอกว่าคุณพร้อมหรือยัง
ประชาชนอย่างผม ว่าคุณพร้อมหรือยังที่คนที่ไปโหวตเลือกตั้ง
ถ้าคุณพร้อมแล้วคุณต้องออกมา แล้วถ้าเราออกมาเยอะพออะ
การออกมาของเราอะมันส่งเสียงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
คือตั้งแต่วันเสาร์เหมือนผมจะเห็นคนแชร์โพสต์
ที่เป็นการนัดชุมนุมกัน ว่าเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันนะ อ่า ค่ะ อื

แล้วพี่เบิร์ต ม็อบนี้เขาใช้คำว่าอะไรม็อบพร้อมเหรอ?
พร้อม เอ้ยทำไมบางคนเรียกม็อบคอควาย

โมงยี่สิบเริ่มเย็นย่ำหน่อยแล้ว
มวลชนที่มาร่วมชุมนุมเริ่มหลั่งไหลมายืนบนถนน
จัดเต็มพื้นที่หน้าเวทีถนนรัชดามุ่งหน้าฝั่งแยกอโศกเพชรอะนะครับ
โดยมีประชาชนยืนถือร่มหลายสีเลยนะครับชุมนุมอย่างสงบ
ท่ามกลางฝนก็ตกลงมาไม่ขาดสาย
มีแก่นำขึ้นประสัยบนเวทีหกโมงครึ่ง
จากนั้นสิบนาทีหกโมงครึ่งมีการเชิญนายสุทวีสร้อยคำ
หรือว่าบังเอิญนะถูกดำเนินคดีข้อหาพ่นสีกำแพงวัดพระแก้ว
จำได้ไหมขึ้นมาปลาจะให้ปลาใสไม่ทันไม่ทันเวลาเขา
เพราะว่ามันต้องถูกต้องถูกเชิญลงเพราะว่ามันเป็นเวลาที่กำหนดไว้แล้ว
บอกกรลายจุดเขาเริ่มประกาศ เริ่มประกาศให้
เมื่อกี้ดอมถามแล้วดอมฟังตั้งใจฟังดีคุณผู้ชมตั้งใจฟังดีนะ
บอกกรลายจุดเขาเริ่มประกาศให้ผู้ชุมนุมร่วมกันทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ตามที่นัดหมาย
ด้วยการเดินขบวนเป็นรูปวงกลมโดยมีเสียงกองตีให้จังหวะ
แล้วฝ่ายหนึ่งตะโกนคำว่าสว.
ให้มวลชนตอบว่าหัวใคร

หัวใคร เออกว่าจะหาคำได้

จากนั้นให้มวลชนเปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือ
เพื่อยืนแปลอักษรเป็นรูปตัวอักษร
คอใครไงคอใครเมื่อกี้ถามว่าหัวใครอันนี้ก็เลยถามอีกนะคอใคร
ตามนี้นะคุณผู้ชมนะ โดยกลุ่มฟรีอาร์ตนะครับก็จัดระเบียบทั้งนี้บกลายจุดบอกว่านี่คือประจักษ์พยานของการใช้อำนาจที่เกินเลย
และได้ยุติกิจกรรมไปตอนหนึ่งทุ่มเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมือง ในส่วนของมวลชนส่วน ของประชาชนเมื่อวานนี้ครับ อืมค่ะ ดูที่ ครับ